การไล่ล่าองค์ชายจุ้ย องค์ชายจุ้ยเนี่ยเป็นหนุ่มที่หลอนยานรก ครับ
แล้วเขาก็มีฉายาเนี่ยว่าองค์ชายจุ้ยไปก่อเหตุค่ะแทงพ่อค้ากระเพาะปลาย่านธนบุรีจนเสียชีวิต
แล้วคุณผู้ชมครอบครัวฝั่งผู้สูญเสียเนี่ยยังทำใจไม่ได้แน่นอนนะคะ ดูภาพกันหน่อยค่ะ
ภรรยาผู้ตายเนี่ยทำใจไม่ได้เลยนะบอกว่าสามีของเธอนะครับ
ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับใครปกติสามีก็เป็นคนดี
แต่อยู่ถูกองค์ชายจุ้ย
บางคนก็เรียกแค่นายจุ้ยหรือว่านุ่มจุ้ยหรือไอ้จุ้ยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นคนไม่สมประกอบแล้วก็หลอนยานรกด้วย
ชักมีดมาแทงจนเสีย ชีวิตคุณคิดดูโอ้โหแล้วนี่คือ
ตอนที่ภรรยาคือนั่งลูบเนื้อลูบตัว
อยู่ข้างศพสามีแล้วใจจะขาด
ค่ะคุณนิตยาลีตระกูลอายุสี่สิบเอ็ดปี
ใครที่มาเห็นภาพนี้เนี่ยนะคะก็สงสาร
เพราะว่าสามีเนี่ยก็คือนายวีรศักดิ์ทองมากหรือว่าในต้นที่เป็นพ่อค้าขายกระเพาะปลาวัยสามสิบเก้าปีเนี่ยโดนองค์ชัยจุ้ยที่ว่าเนี่ยนะแทงด้วยมีดที่หน้า
แผลหนึ่งแล้วก็มาเสียชีวิตตรงทางเดิน
ภายในตรอกเขียงหมูที่ซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชม
ตัวของในต้นเนี่ยนะคะคนเจ็บเนี่ยยังไม่ตายนะ
เพราะว่าตอนไปถึงเนี่ยตัวในต้นยังรู้สึกตัวอยู่เลย
นั่งแบบหลังพิงกำแพงแล้วท่าทางตอนนั้นคือโดนแทงแล้ว
หายใจก็ติดติดขัดขัดหลังจากนั้นก็ฟุบตัวล้มลง
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นนี่เร่งกันปั๊มหัวใจนะคะ
สุดท้ายเนี่ยในต้นเสียชีวิตระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกัน
ปั๊มหัวใจเพราะว่าโดนแทงบริเวณหน้าอกพอดีเลยนะคะ
ซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุ
คือองค์ชัยจุ้ยอันนี้เป็นฉายา
ชื่อจริงของเขาก็คือนายภูมิพัฒน์พาธีรัฐ
อายุน่าจะสักไม่เกินสี่สิบห้าปีผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งรูปร่างเขาเนี่ยจะท้วมหน่อยผิวขาว
แล้วก็มีรอยสักตามเนื้อตามตัวหลายแห่ง

ลักษณะของในจุ้ยคนนี้นี่เขาชอบเดินถืออาวุธ
ท่าทีจะกลางหน่อยแล้วด้วยความที่อย่างที่บอก
คือเขาก็ไม่ได้สมประกอบนักนะ
เวลาที่เขาเดินไปเขาก็จะบ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรไปคนเดียวอะค่ะ
แล้วก็มักจะเดินถือมีดเดินไปเดินมาหาเรื่องคนในชุมชนบ่อยครั้งนะฮะ
ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในชุมชนแล้วก็เพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก
หลายคนไม่อยากจะยุ่งด้วยนะ
เวลาองค์ชายจุ้ยหรือไอ้จุ้ยนะฮะถือมีดมา
บางทีก็ถือเหมือนไม้ตะพดมาเดินไปเดินมาอยู่ในชุมชน
ไอ้ไม้ยาว ที่คุณผู้ชมเห็นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นหลักฐานเป็นอาวุธ
ที่ในจุ้ยใช้ในการก่อเหตุเพราะเขาเจออะไรบ้าง
เป็นมีดปลายแหลมยาวสักสิบนิ้วได้

แล้วก็เจอไม้ตะพด อีกยาวสามฟุตเนี่ยอยู่อีกอันนึงเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเอาไว้เป็นหลักฐาน
ชาวชุมชนเห็นนี่แหละฮะว่าชอบเดินถือไม้ตะพด
ก็เลยตั้งฉายาวเป็นองค์ชายแล้วกัน
แล้วเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าในจุ้ยเนี่ยนะ
คือเหมือนกับว่าเป็นคนหัวร้อนที่หงุดหงิด
คนที่บอกเนี่ยเป็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนก็คือนายสายัน
เขาให้ข้อมูลบอกว่าในจุ้ยเนี่ยขี้หงุดหงิด

ทำตัวเป็นแบบจิ๊กโกขาใหญ่คุมตรอกตรงนี้
แล้วก่อนหน้านี้สักประมาณสองสามวันเนี่ยนะ
เห็นในจุ้ยนี่แหละเมาเหล้า

พูดจาโวยวายอยู่หน้าบ้านของในต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุ
พอในจุ้ยเขาเปิดเพลงดังแล้วก็มาโวยวาย
ตัวในต้นก็ไม่พอใจสิเดินไปด่าเดินไปด่าในจุ้ย
ทีนี้ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วในต้นเนี่ยตบหน้าในจุ้ยไปทีนึง
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็อุ้ยเดี๋ยวมันจะลามปามไปกันใหญ่
เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตเอาจับแยกแยกแยกแยกแยก
แล้วตอนนั้นเนี่ยอันนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคุณผู้ชม
ในจุ้ยเนี่ยเขาพูดเหมือนกับบอกว่า
ฝากไว้ก่อนนะวันนี้กูไม่สบาย
ถ้าเกิดกูหายดีเมื่อไหร่กูจะมาฆ่ามึง
คือตอนที่ในจุ้ยพูดแบบนี้ชาวบ้านก็ยังคิดว่า
ในจุ้ยคงสติไม่สมประกอบคงพูดแบบแค้นไปแบบนั้นแหละ

คือเรื่องนี้ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะ
นายสายันซึ่งพูดถึงองค์ชายจุ้ยใช่ไหม
คือนายสายันเขาบอกเขาเป็นเพื่อนขององค์ชายจุ้ย
เพื่อนของนายจุ้ยบอกว่าโอ้โหผมเป็นเพื่อนเองนะ
ผมยังเคยถูกนายจุ้ยมันต่อยหน้ามาแล้วเลย
ตอนมันเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาเนี่ยนะฮะ
ผมก็สู้อะไรมาไม่ได้เพราะจุ้ยเนี่ยมันตัวใหญ่นะครับ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุนายจุ้ยเดินไปเดินมาถือมีด
วนเวียนอยู่ในชุมชนแล้วไปพูดกับชาวบ้านบอกว่า
เดี๋ยวกูจะแทงคน ตอนนั้นชาวบ้านก็แบบ
ไม่ได้สนใจเพราะนายจุ้ยชอบมาเป็นแบบนี้
แต่สุดท้ายนายจุ้ยก็ก่อเหตุกับนายต้นผู้เสียชีวิตจนได้นะครับ
ทางฝั่งของเพื่อนในต้นเองนะฮะ
ก็ได้มีการเปิดเผยถึงปมสาเหตุเหมือนกันนะคุณนะ
เปิดเผยบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาแค้นฝังใจของไอ้องค์ชายจุ้ยนี่แหละ
เนื่องจาก สองสาม วันก่อนองค์ชายจุ้ยเมาเหล้า
แล้วไปยืนโวยวายเสียงดังอยู่บริเวณหน้าบ้านของคนตายนะครับ
แล้วคนตายก็ออกมาถามว่าจะโวยวายทำไม
ก่อนตบหน้านายจุ้ยไปหนึ่งครั้งนี่แหละฮะ
สาเหตุที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังนี่แหละฮะ
มันเลยกลายเป็นแค้นฝังหุ่นแค้นฝังใจ
แต่นี่แหละตอนนี้ในจุ้ยเนี่ยพอหลังจากก่อเหตุแล้ว
ไม่รู้ว่าหนีไปที่ไหนนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
จุ้ยเขาก็จะไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรอกค่ะ
คือจะไปนอนใต้สะพานลอยบ้างจะไปนอนที่สถานีรถไฟบ้าง
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเรื่องนี้ย้อนไปจริง
ก่อนที่ในจุ้ยเขาจะมาแบบยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรแบบนี้
คือคนแถวนั้นเขาบอกว่าในจุ้ยเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งในชุมชนเลยนะ
แต่พอมาติดยาบ้าติดเหล้าขาวหนักเนี่ย
นิสัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็คำว่าองค์ชัยจุ้ยเนี่ย
อย่างที่บอกนอกจากคุณสืบสกุลบอกว่าถือไม้ตะพด
แล้วแบบเขาเรียกสมยานามว่าองค์ชายแล้วเขาบอกว่า ครับ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวขององค์ชัยจุ้ยเป็นคนมีฐานะ
พอพ่อเนี่ยนะคะคือก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
พอพ่อขององค์ชายจุ้ยเสียชีวิตเนี่ยครอบครัวก็แยกย้ายกันไป
แล้วทีนี้ด้วยความเป็นคนมีฐานะไง
แถวนั้นเขาก็จะเลยเรียกว่าองค์ชายองค์ชาย
แต่พอพ่อเสียชีวิตอะไรไปเรียบร้อยแล้ว

ก็เลยทำให้ในจุ้ยเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ครับ
ส่วนทางด้านครอบครัวของในต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพในต้นที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
จะนำร่างของในต้นกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่สาราสามวัดโพนิมิตรสถิตมหาศรีมาราม
บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ตอนที่มีการเคลื่อนย้ายลงศพนี่นะคะ

เพราะว่าครอบครัวเองยังทำใจไม่ได้
ส่วนนางนิตยาที่เป็นสามีก็
ที่เป็นภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อคืน
คือตัวสามีแล้วก็ตัวภรรยารวมถึงลูกเนี่ย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนั่งกินข้าวกันในบ้าน
เสร็จแล้วในต้นสามีกับลูกคนโตเนี่ยออกมานั่งล้างจานอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตัวภรรยาอยู่กับลูกคนเล็ก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวสามีก็เดินไปหาคนในตรอก
ผ่านไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชมประมาณห้านาที
ลูกคนโตเนี่ยวิ่งมาบอกแม่ด้วยสีหน้าสีตาตกใจเลยแม่

อันนี้คือสิ่งที่ภรรยาของคนตายเล่าให้ฟัง
ซึ่งสาเหตุที่สามีเธอออกไปข้างนอก
เป็นเพราะว่าตัวสามีจะเอาเงินไปให้ลุงข้างบ้าน
นี่คือภรรยาบอกแล้วภรรยาก็บอกด้วยนะว่าสามีเนี่ยเป็นคนร่าเริง

ปกติก็ขายกระเพาะปลาอยู่ที่ถนนเข้าสารนี่แหละ
วันไหนที่ไม่ได้ขายของก็จะอยู่บ้านกับลูก
ส่วนตัวภรรยาก็ไปทำงานตอนเช้ากลับมาอีกทีก็มืด
แต่ไอ้ปมเรื่องบาดหมางเนี่ยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคืออะไร
เพราะว่าตัวสามีก็ไม่ใช่คนหาเรื่องใครก่อน
แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องปั๊บเนี่ยนะจะคุยแล้วให้จบตรงนั้นเลย
ทีนี้ มันก็เหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะว่า
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยองค์ชัยจุ้ยเนี่ยน่าจะจงใจ
เพราะว่าภรรยาบอกว่าก็เคยเห็นเดินถือมีดทำเป็นเบ่งทำเป็นกลางให้เด็กแถวนั้นเนี่ยกลัว
ทีนี้ก็เลยต้องไปดูค่ะว่าณตอนนี้หลังจากที่ก่อเหตุแล้วในจุ้ยเนี่ย
หนีไปที่ไหนบ้างเพราะว่าทางชุดสืบสวนสนบางยี่เรือเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปแกะรอย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆคือเขาคาดกันนะว่าอาจจะหนีไปตามพวกแหล่งพักพิงคนเร่ร่อน
อย่างสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมแล้วก็สนามหลวง คือไปหาหมดเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววถือว่าองค์ชายจุ้ยเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายเพราะว่าเขายังมีอาวุธ
กลัวว่าจะไปก่อเหตุทำร้ายใครอีก
แล้วก็ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนบางยี่เรือเนี่ยนะ
รวบรวมหลักฐานขอหมายจับ
คือองค์ชายจุ้ยหรือว่านายภูมิพัฒน์พาธีรัตน์เนี่ย
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูความคืบหน้านะคะ

ล่าตัวมาดำเนินคดีให้ได้ตามกฎหมายต่อไปนะคะ